แต่เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันดูสิคะมืดนั้น
แต่ก็เห็นว่าเป็นพระใช่ไหม ทั้งพระทั้งชาวบ้านมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายดึกดื่นแบบนี้ ใช่ฮะ

ใช่ค่ะไม่ได้จำวัดไม่ได้นอนกันเลย
ไหลเข้าไปในวัดโบดราชศรัทธาที่บางอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ทั้งพระทั้งสามเณรทั้งชาวบ้านต้องช่วยกันกรอกกระสอบทราย
เอาไปวางเป็นคันแนวป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ตั้งเครื่องสูบน้ำในวัดด้วยค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยน้ำก็เอ่อล้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลบางรกรรมตอนนี้ระกำช้ำจริงนะคะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ติดริมแม่น้ำก็ต้องยกของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ทีนี้ดูอีกจุดหนึ่งพาไปดูตรงทางเข้า
สายเอเชียวัดชโยที่หมู่แปดตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เทศบาลดูสิเอารถแบ็คโฮล

มีอีกคันนึงเป็นสองคันมาสร้างเป็นคันดินสูงสักประมาณเมตรหนึ่ง
ระยะทางที่สร้างเนี่ยยาวเลยค่ะสองกิโลกว่า
ป้องกันน้ำที่มาจากกลางทุ่งนาในอยู่ที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ตอนนี้มันเอ่อล้นข้ามถนนมาแบบนี้แล้ว
เจ้าของฟาร์มค่ะเจ้าของฟาร์มไก่ชนในพื้นที่
เขาบอกว่าเลี้ยงไก่ชนเอาไว้ร้อยกว่าตัว
น้ำมันเอ่อมาจากทุ่งทางจังหวัดสิงห์บุรี
จะมาท่วมฟาร์มที่เลี้ยงไก่ชนแล้ว
เทศบาลก็เลยต้องนำดินลูกรังมาให้สองคันรถสิบล้อ
แล้วก็เร่งทำคันกั้นไม่ให้น้ำเข้าท่วมฟาร์มไก่ชนนะคะ
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ชาวบ้านได้รับผลกระทบเนี่ยห้าอำเภอ สามสิบหก ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้าน
ทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน กว่าครัวเรือนเลยนะคะ ครับ
ถ้าไล่ตามทางน้ำมาถัดจากอ่างทอง
พื้นที่รับน้ำต่อมาก็คืออายุทยานี่แหละครับคุณ ผู้ชมฮะ ค่ะ
ที่อำเภอบางไซเนี่ยโอ้โหหนักจริงอ่วมจริง
ดูภาพเอาให้ภาพเล่าเรื่องชาวบ้านบางคนเดือดร้อนหนัก
ลงทุนกว่าหมื่นบาทครับไปหาซื้อไม้มาหนุนบ้านกันแล้วนะฮะ
นี่ฮะน้ำท่วมในอำเภอบางไซที่อายุทยา
เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำสูงสุดที่เราอัปเดตกันก็คือ
เกือบเกือบ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์ เมตรต่อวินาทีละ ค่ะ
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยเพิ่มระดับสูงขึ้นครับ
ก็ล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเขาในตะบนกระแชงน้ำสูงเกือบสองเมตรเนี่ย
นี่หลังจากนี้ก็เรือเท่านั้นครับรถไม่ไหวแล้วนะฮะ
เจ้าของบ้านบางหลังหาไม้มาหนุนพื้นบ้านครับ
ทำเป็นที่เก็บของแล้วก็ใช้เป็นที่พักอาศัยด้วย
บางคนต้องลงทุนเสียเงินเป็นหมื่นไปซื้อไม้มานี่ขนหลังกระบะเลย เพราะว่าพื้นบ้านเดิมเนี่ยมันหนีไม่พ้นน้ำครับก็ต้องหนุนพื้นบ้านให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วราคาไม้ตอนนี้คุณ ค่ะ
บ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องมาซื้อไม้มาหนุนปรากฏไม้ราคาสูงขึ้นอีกครับ
แต่ก็จำเป็นจะต้องซื้อแล้วฮะเพราะถ้าไม่หนุนพื้นบ้านเนี่ย

ส่วนพื้นที่อำเภอท่าเรือครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากเขื่อนพระรามหก
ขณะนี้ทางเขื่อนเพิ่มการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องครับ
ทำยังไงล่ะนี่ฮะชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์
ก็โดนน้ำท่วมสูงอย่างเช่นที่ตำบลจำปา
ตำบลท่าหลวงในอำเภอท่าเรือ
ชาวบ้านร้อยหลังคาเรือนครับถูกน้ำเข้าท่วมสูง
จุดนี้ก็สูงสองเมตรเลยนี่ให้ดูจากภาพมุมสูงเอา
ถนนหนทางก็โดนน้ำตัดขาดแล้วครับ
ชาวบ้านก็ต้องเดินลุยน้ำกันไป
ใช้เรือกันมานานแล้วนะไม่ได้ใช้รถมานานแล้วใช้แต่เรือกัน
ระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ตอนนี้ถือว่าอยู่ในระดับน่าห่วงครับ
เพราะว่าเหลืออีกห้าสิบเซนเนี่ย มันจะเท่าปีห้าสี่แล้วนะ
ซึ่งเป็นปีที่เป็นมหาอุทธกภัยครั้งใหญ่คุณผู้ชม

อืม ครับ โอ้โฮ อืมเนี่ยเห็นพื้นที่ที่ อยุธยาแบบนี้